คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราไปดูความสวยงามของโลกใบนี้บ้างดีกว่านะคะ
ปีนี้ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพนะคะแล้วก็ได้พาสาวงามผู้เข้าประกวดจาก ยี่สิบเอ็ด ประเทศนะคะทั่วโลกเลย
บินไปเก็บตัวร่วมกิจกรรมที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ
ไฮไลท์สำคัญก็คือการประกวดรอบชุดประจำชาติเนี่ยแหละการแสดงความสามารถพิเศษด้วยนะคะ
โดยเฉพาะรอบชุดประจำชาติค่ะแต่ละประเทศนะจัดเต็มแบบไม่มีใครยอมใครคุณผู้ชมค่ะ
แต่ละชุดสวยงามอลังการมากเดี๋ยวดูกันสักหน่อยนะ
มีสีสันแล้วก็มีลูกเล่นนะคะเพื่อโชว์วัฒนธรรมของแต่ละประเทศอย่างเต็มที่เลย
ทางด้านตัวแทนสาวไทยคุณผู้ชมค่ะน้องเดียค่ะฤทัยปรียา
ถูกต้องค่ะมาในชุดไทยแบบนี้ภูมิใจในความเป็นไทยนะคะ
มาในแบบฉบับนางในวรรณคดีสีทองเล่นไฟวิบวับวิบวับเลยนะโอ้โห
ส่วนสวยสง่าเรียกเสียงเชียร์จากกองเชียร์ชาวไทยได้แบบกระหึ่มงานเลยผู้ชมค่ะ อืมค่ะ
น้องสวยจริงเลยเนาะซึ่งในงานนี้ค่ะยังมีการมอบรางวัลในรอบความสามารถพิเศษด้วย
โดยสาวงามที่คว้ารางวัลไปได้นะคะได้แก่สาวผิวสีจากฝรั่งเศสค่ะ
เธอเนี่ยมีความสามารถนะทางด้านการร้องเพลงแล้วก็แต่งเพลงค่ะ
ถ้าใครนะคะว่างหรือว่าไปในช่วงนั้นพอดีเนี่ยก็สามารถไปให้กำลังใจสาวไทยได้นะคะ
แต่ละคนสวยทั้งนั้นเลยนะคะที่สำคัญก็เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยนะคะ